สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณหนุ่มมากับคุณมดดำแล้วก็คุณผัดไทยวันเดียวเลย วันเดียว
ทั้งสัปดาห์ที่เรามีแค่วันเดียว
สาม อีกไหมเดี๋ยวเขาจะตีอีกเราก็ต้องมา เราไม่ได้มา
ตีเดือนนึงแล้วเขาบอกตีสักเดือน ตีสักเดือนนึงเหรอ?
ลาเลยคุณผู้ชม งั้นวันนี้

สาวใหญ่เนี่ยป่วยสารพัดโรคนะฮะตกบันไดเสียชีวิต
เชื่อนะครับว่าตั้งใจกินเจแต่ว่าพลาด
นะครับเลขที่ หนึ่งสามห้าทับสิบแปด นะครับ

ตั้งอยู่ภายในห้องโถงแล้วก็ยังไปพบยารักษาโรคนะครับ
จำนวนมากตั้งอยู่บนโต๊ะวางทีวี
หลังจากนั้นไปพบเนื้อสัตว์ตั้งอยู่บนโต๊ะหน้าทีวี
บริเวณบันไดทางขึ้นชั้นสองพบร่างของนางสาวชายาพัฒน์
ลิ่มโอภาษมณีหรือว่าอุบนะฮะอายุสี่สิบปี
นุ่งกางเกงขายาวเสียชีวิตในสภาพนั่งบนบันไดขั้นแรกนะฮะ
ส่วนแผ่นหลังเนี่ยแล้วก็ศีรษะพิงติดกับผนังบ้าน
นะครับก็บอกว่าในอดีตผู้เสียชีวิตนั้น
เคยทำงานเป็นพนักงานฝ่ายสินเชื่อของธนาคารชื่อดังแห่งหนึ่ง

ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมปอดโรคไตโรคเบาหวานนะครับ
ความดันแล้วก็เป็นโรคหัวใจด้วยนะครับ
ทำให้ไม่สามารถไปทำงานได้ตามปกตินะครับ
ก็เลยลาตัวเองออกมาทำงานแล้วก็ออกจากที่ทำงาน
มารักษาตัวเองนะครับอาศัยอยู่ที่บ้านเช่าหลังดังกล่าวเพียงลำพัง
โดยผู้ตายเนี่ยนะครับตั้งใจจะกินอาหารเจ
แล้วก็จะไม่กินอาหารไม่กินเนื้อสัตว์อีกตลอดไปเลยทั้งชีวิต โอ้
แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ประมาณหนึ่งปีนะครับ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุเนี่ยนะฮะทางเอ่อผู้เสีย

แต่ไม่มีคนรับสาย นะฮะก็เลยขับรถออกไปดูไปพบว่าภายในบ้านเนี่ยมืดสนิท นี่
ตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครออกมาตอบรับนะครับ
จึงไขกุญแจเข้าไปปรากฏว่าไปพบกับร่างที่ไร้วิญญาณแล้วของคุณ
ส่วนเนื้อสัตว์ที่พบตั้งอยู่ที่บ้านทางญาติก็เชื่อนะครับว่าผู้ตายน่าจะตั้งใจกินเนื้อสัตว์เข้าไป
หลังจากที่ตั้งใจไว้ว่าจะกินเจตลอดชีวิต จนกระทั่งมาเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับครับ
อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่แพทย์ได้มีการชนะสูตรพลิกศพแล้ว
แล้วก็ไปพบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายเบื้องต้นนะคาดว่าจะเสียชีวิตเนื่องจาก ตัวเองเนี่ยเป็นลม
แล้วก็พลัดตกบันไดเสียชีวิต ใช่ไม่เกี่ยว ชันสูตรก่อน ว่างั้นนะ เนี่ยนะฮะก็คือขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วย
ตั้งใจดีอะเนาะแต่ก็มันก็เกิดขึ้นได้เนาะใช่ไหม โรคภัยไข้เจ็บเนาะ ใช่ใช่ ก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องที่ว่ามีนักท่องเที่ยวมาถูกข่มขืนในประเทศไทยนะคะ
เกิดขึ้นอีกรายหนึ่งนะคะแต่อันนี้อาจจะแตกต่างจากที่เกาะเต่า
นี่เกิดที่เกาะพงันค่ะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ

ได้รับการประสานจากสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย

ได้มีพ่อของนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ อายุ ยี่สิบห้า ปีได้โทรศัพท์ข้ามประเทศมาแจ้งว่า
ลูกสาวของตนเองได้มาเที่ยวที่เกาะพงันได้ถูกข่มขืนในโรงแรมแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านหาดริ้นที่บ้านใต้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เกาะพะงันก็ประสาน
ยังตำรวจนักท่องเที่ยวเกาะพงันและเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
ลงพื้นที่ตรวจสอบทันที เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบที่โรงแรมโครอนที่อยู่ที่หาดริ้นนะคะ
ได้พบนักท่องเที่ยวหญิงสาวคนนี้แหละที่ร้องทุกข์ไปยังสถานทูตอังกฤษเนี่ยนะคะ
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเกาะพะงันหลังจากตรวจร่างกายของนักท่องเที่ยวรายนี้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าแพทย์ผู้ตรวจก็รายงานว่าไม่พบสิ่งผิดปกติหรือว่าสารเสพติดใดๆ
เลือด และในปัสสาวะและไม่พบร่องรอยการฉีกขาดที่บริเวณช่องคลอด
หลังจากนั้นเจ้าที่ตำรวจสพเกาะพงันและตำรวจนักท่องเที่ยว
ก็ได้พานักท่องเที่ยวรายนี้ไปสอบปากคำเพิ่ม
กับพนักงานสอบสวนซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากกงศูนย์อังกฤษนั้นมาอยู่ในสังเกตมาสังเกตการณ์ด้วย
ก็คือครบทุกอย่างมีร่ามด้วย
กายกางเกงชั้นในเนี่ยถูกถอดออกวางอยู่ที่ปลายเตียง

เครื่องประดับก็ถูกถอดออกวางไว้บนตู้
ผ้าปูที่นอนก็วางและผ้าปูที่นอนเนี่ยวางกองอยู่หน้าห้องน้ำ
โดยตัวเองไม่สามารถจดจำเรื่องราวต่างได้เลย
และคิดว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นแน่
ที่พบในงานปาร์ตี้ที่สระว่ายน้ำ
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง คือก่อนหน้าที่จะที่ตัวเองไปแจ้งความเนี่ยนะฮะ
ก็เลยอยากให้ตำรวจตรวจสอบ
ต่อมาทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบสิ

เพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นไม่พบความผิดปกติใด
หรือว่ามีบุคคลอื่นเข้าออกห้องพักของนักท่องเที่ยวสาวรายนี้เลยแม้แต่คนเดียว
ในเวลาดังกล่าวมีเพียงนางสาวโจน่าเพียงผู้เดียวที่เปิดประตูเข้าออกห้องพัก
จึงคาดว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
โดยที่นางสาวโจน่าล่าสุดก็ได้กล่าวขอโทษเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
และบอกว่ารู้สึกเสียใจสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ได้ทำงานอย่างมืออาชีพทุกขั้นตอน
เพื่อไขข้อสงสัยและให้ความกระจ่างกับตัวเอง

จบข่าว ครับพี่ แค่นี้
แล้วแบบว่ากางเกงในเสื้อชั้นในกระจัด
เมา นะก็เป็นได้นะคน ไม่รู้เรื่อง น่าจะเมา

ใช่เพราะว่าทางตำรวจก็เปิดกล้องวงจรปิดให้ดูเลย

ว่าพูดเป็นตุเป็นตะว่าฉันโดนข่มขืน
ว่าตอนออกมาออกมาคนเดียวกลับเข้าไปก็กลับไปเข้าไปคน
อะไรคะฟาร์มกิฟต์
ความคิด ว่าความสงสัยตั้งนานแล้วคุณแม่ เหมือนความ

ถ้าเขาโดนแบบโดนข่มขืนหรือโดนอะไรอย่างนี้
จะรู้สึกไหมคุณแม่ ต้องรู้

หมายถึงว่าอะไรที่มันที่มันแบบแปลกปลอมเข้าไป

ต่อให้แบบมึนเมาไงมันก็ต้องรู้

นี้ไป มันจบแล้วเรื่องนี้ก็คือเป็นอันว่าเข้าใจผิด เออเอาเรื่องน่ารัก เออ
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่อยู่จังหวัดมุกดาหาร
ขณะที่กำลังมีฝูงห่านข้ามถนน

เรื่องราวเป็นอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่า จอด ก่อนจ้า ห่านจะเดินแหมเป็นแถว
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร กำลังขับรถมา ดูสิ
แล้วแล้วเราก็เพื่อปฏิบัติหน้าที่เนี่ยระหว่างพบห่านฝูงหนึ่งเนี่ยนะคะเดินมาเนี่ยนะคะ
ก็เดินจิ๊กจักจิ๊กจักข้ามถนนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ก็เลยสงสัยได้ว่ากลัวเดี๋ยวเขาว่ารถมันจะชนใช่ไหมล่ะ

จึงจอดรถแล้วก็ลงมาโบกนะให้หาดข้ามไปก่อน

เพิ่งจะเราก็นานก็ได้เห็นอย่างนี้สักทีใช่ป่ะ

ร้อยตำรวจเอกทักษิณธงศรีนะเป็นรองสารวัตรจราจร

แล้วก็ขณะที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ให้กับพวกคณะปั่นจักรยานเนี่ยนะฮะ
ทางเรียบรายการปั่นสนุกมุกดาหาร

เนื่องในวันสถาปนาจังหวัดมุกดาหาร
ก็ครบทั้งหมด สามสิบหก ปีนะ
ก็ได้มีฝูงห่านกำลังเดินยึกยักยึกยักข้ามจะข้ามถนนฝั่งตรงข้าม

เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าฝูงห่านมันจะแบบเกิดอันตรายขึ้นนะ

ท่านรองสารวัตรจราจรเขาก็เลยกล่าวอย่างนี้

เพราะว่าเพราะว่ามันเคยว่าพี่ใช่ไหมคะ

แบบว่าจิกเยี่ยงธาตุเลย

ไม่ว่าคนหรือสัตว์เนี่ยก็รักชีวิตตนเองเหมือนกัน

เนี่ยควรที่จะเคารพกฎจราจรเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุในท้องถนนกันนะคะ
นี่ก็ดีนะรถก็มาไม่เร็ว
เหรอคุณหนุ่มเหรอ อ้าวเพิ่งเกิดเหตุไปบนสะพาน สายยก อันนี้คนละยกนั่น เดี๋ยวกลับมาครับ อ๋อมันยกล้ออะไร

เรื่องแบบว่า โอนตังทางโทรศัพท์ทุกคนก็จะบอกว่า

คือคนที่ใช้จากตอนแรกที่ไม่มีใครกล้าใช้

ตอนนี้ค่ะตอนนี้เลยเนี่ยนะคะ

เป็นตัวแรกที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของสังคมเป็นอย่างดี
เมื่อล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
เนี่ยนะคะผีอำยังรู้สึกเลยอุ้ยตายแล้วอันนี้พูดถึงข่าวช่วงแรกใช่ไหม นี่
แล้วก็นโยบายยกเลิกค่าธรรมเนียมในการโอนเงินข้ามธนาคารต่างจังหวัด
เขาก็ยกเลิกไปแล้วคนก็ยิ่งใช้ใหญ่เลยเพราะเมื่อก่อนโดนสิบบาทเนาะ ข้ามธนาคารก็สิบบาท อืม
เพิ่มขึ้นในตัวเลขดังกล่าวนะคะคือ สองร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือ สองร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
และยอดเงินการโอนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็ลดลง ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
ก็เข้ามาใช้แบงค์หมดมาใช้โทรศัพท์หมดโอนเงินผ่านสาขาธนาคารก็ลดลงอีก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยธุรกรรมออนไลน์ที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นแบบนี้
สัญญาณแบบนี้นะคะแบงก์ชาติคืนกำชับธนาคารพาณิชย์ทุกแห่ง ให้เร่งลงทุนระบบข้อระบบการจุข้อมูลอย่ามาแบบว่าแฮงแฮงใส่กันเงี้ย
แอปเด็กมดดำไม่อยู่ฉันจะจดตัวแทน
ไปอีกเรื่องหนึ่ง ยกล้อ

จักรยานพ่วงข้างโชว์สกิลยกล้อ

ยกล้อหน้ากันแต่คนนี้ยกข้าง นี่ ยก ยกไอ้ที่พ่วงมาเหรอ?

เหตุการณ์ชวนอึ้งนี่
เห็นนะว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันหนึ่งเนี่ย
โชว์ skill ยกล้อในรูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากแว้นทั่วไปนะครับ
คันอื่นเขายกหน้าแต่คันนี้ยกข้างเห็นไหมฮะ

โดยจากในคลิปจะเห็นได้เลยนะครับว่า
รถคันนี้เนี่ยพ่วงข้างข้างซ้ายของตัวรถนะฮะ
มีคนนั่งอยู่ถูกยกลอยสูงขึ้นไปนะฮะ

เพื่อถ่วงน้ำหนักนะครับพร้อมกับขี่ไปอย่างชิว
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไปเกิดบนไปเกิดบนถนนสายหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น

คนขี่เนี่ยมีเหตุผลอะไรถึงต้องยกพ่วงข้างแบบนี้
นอกจากจะบังคับรถจักรยานยนต์ได้ยากแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ยังสร้างความลำบากในการขับขี่
อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ

อาจทำให้ผู้ขับขี่หรือผู้อื่นได้รับบาดเจ็บหรือเสียทรัพย์สินได้นะครับ
ดูสกิลการเอ็นตัวของพี่เสื้อฟ้า
ขึ้นนี่แบบว่ามันเอ็นเป็นตัวเอสเลยนะเธอ
แต่ผมเคยเห็นมาหลายเคยเห็นหลายคันนะยกอย่างเงี้ย ใช่ พ่วงข้างอย่างเงี้ยเหรอ

คือเหมือนกับให้รถให้ตัวรถมันเอียงมาข้างขวา
มันก็จะดึงไอ้รถข้างซ้ายขึ้น

เขาบอกนี่แหละค่ะว่าถ้ามันไปโดนคนอื่น
จะเดือดร้อนและลำพังคุณเป็นอะไรไปก็คงแล้วแต่คุณ นี่ฉันว่ากว่ามันจะทำได้งี้
มันคงล้มหลายคนหลายคนแล้ว แอนจี้มีท่านผู้ชมชมกิฟจะขายไหมคะ แบบแพทอะแพทอะต้องจะ ไม่ขาย โอ้คุณแพทนี่ไม่ได้นะคะใครถามเลย

นี่ไม่ขายค่ะหนูไม่อยากทำตัวให้เป็นแบบว่าให้เป็นสินค้า

อยากให้เป็นงานศิลปะที่ทรงคุณค่า
พาไปเที่ยวดีกว่าฟังแกแล้วปวดหัว

นี่บรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะไปสัมผัสกันเลยไหม
Autumn in Japan นี่เป็นฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องบินไปไกล จ้ะจ๊ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปจองไฟล์ทให้มันแบบว่าแบบว่าวุ่นวายฟินเวอร์นะ
กับเทศกาลนี่เลยค่ะอาคิกุจิแล้วก็ ยกดินแดนประดิษฐ์มาไว้กลางเมืองที่ King Power รางน้ำนี่เอง อืมนั่น
คือคนที่อยากชิมนะครับก็ชิมให้กระจายเลยงานนี้เนี่ยนะครับยกร้านเด็ดสไตล์ญี่ปุ่นแท้นะครับ
อยากช็อปต้องได้ช็อป งานนี้แฟชั่นนิสต้ารักเลยค่ะ
ยกร้านคราฟเสื้อผ้าแอเซสเซอรี่สไตล์ญี่ปุ่นมาเพียบ
เช่น อาบราคาดาบรา มิคามิ เฮลโลคิตตี้
น่ารัก อ้าวสายหวานก็มีจ้า อันนี้แน่นอน
กินกันให้จุใจกันเลยนะคะชวนชิมอันนี้เลย
ฮอกไกโด soft cream นะแล้วก็ของแท้จากฮอกไกโดกันเลยทีเดียว
แล้วก็อีวาเนยูแพนเค้กแสนจะนุ่ม
สายชิลก็มีนะคะสายชิลห้ามพลาดค่ะ
งานนี้มีกิจกรรมสัมผัสถึงความเป็นญี่ปุ่นเต็มเช่น
กิจกรรมพับกระดาษโอริกามิ
นี่อันนี้อันนี้ฉันอยาก นี่นะฮะ
พร้อมกับมีการแสดงโชว์พิเศษสไตล์ญี่ปุ่นมากมายนะครับ
มีมินิคอนเสิร์ตจากหน้ากาก ซูโม่ รีเดียนะครับใครบ้างคะอันนะ
มีคุณนนทนนจำเรินนะครับ
แล้วก็ยังมีศิลปินชื่อดังอีกมากมายจริงนะครับ
งานนี้ชื่อว่างานอาคิกุจินะครับ
จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายน
ไปกันได้แล้วมีมาสี่วันแล้วนะ

เรื่องเด็กเนี่ยค่ะหมูป่าเป็นหนังแล้วแน่เลย
สร้างแน่ Universal เลยแน่นอนแล้วมีผู้กำกับเรียบร้อยเดี๋ยวช่วงหน้ามา
รายงาน โอเค
เอาละค่ะมีเรื่องที่น่ายินดีมากเลย

หนุ่มสอนรามนะกับติ๊กบิ๊กบราเตอร์
เขาก็ได้ทำการจดทะเบียนกันนะ
ก็เหมือนกับเป็นการจัดพิธีวิวาใช่ไหม
แต่เดี๋ยวเขาจึงจะมีเลี้ยงกันต่อใช่ป่ะ
ไม่รู้มีหรือเปล่า แต่เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งการ์ดมาให้
เมื่อกี้เพิ่งโทรมาเมื่อกี้ น่ารักมากเลยทีเดียวใช่อันนี้แต่ว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ทั้งสองคนนะฮะ
โดยทั้งคู่เนี่ยนะคะก็มีการใส่แฮชแท็กนะคะ

แล้วก็ยังมีภาพที่ถ่ายกับแฟนคลับด้วยนะ
ด้วยสีหน้าที่แบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยทีเดียว
ส่วนแม่ติ๊กนี่ก็ได้โพสต์ภาพเคียงคู่สามีนะคะ
ซึ่งเผยให้เห็นท้องแบบชัดแล้วล่ะตอนนี้

งั้นนี่ก็เหล่าแฟนคลับของทั้งสองคู่เนี่ยนะฮะ

ก็พร้อมแสดงความยินดีกับท้องแรกของแม่ติ๊กกันเลยนะคะ
ก็เรียกว่าเห็นกันชัดเจนแล้วนะ

ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะกำลังตั้งคงตั้งคัน
ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้ผู้ชายหรือผู้หญิง เอาไปตรวจแล้วไม่ใช่เหรอ?

ตอนนี้น่าจะยังไม่รู้นะผมถามเขาว่าตกลงได้ผู้ชายหรือผู้หญิงบอกยังไม่รู้เลยพี่

แต่ได้ชายหรือหญิงก็ได้คุณหนุ่มส่งไลน์เข้ามาบอกผมหน่อย
โทรมาอีกรอบได้ไหมคะพี่หนุ่ม เออคุณหนุ่มโทรมาอีกรอบได้ไหมคุณหนุ่มศรรามคุณดูรายการ
คุณหนุ่มรายการอยู่ผมโทรไปเลยดีกว่า
ระหว่างที่เรารอเขาเดี๋ยวฉันขอเกิดนี้ไปก่อนนะ
ช่วยรับโทรศัพท์หน่อยนะ ถ้าเป็นคนจริงพี่หนุ่มต้องรับนะคะ

ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ เป็นไงตกลงนี่ลูกหญิงหรือชายรู้ยัง ตรวจยัง

ผมเหรอครับ ผมก็

ตอนนี้มายูมันสนมากเลยนะ

เห็นลงไอจีได้ยินเสียงหัวใจลูกครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกถึงป่าครับพี่หนุ่ม ฮะ

เอาจริงเหรอเหรอ ก็คืออยากให้ป๋ามีชีวิตอยู่อีกสักหน่อย

โหอย่างนี้ จะได้อุ้มหลานแล้วแกจะได้ คงเห่อหลานนะครับอืม

แต่พอมาคิดอีกทีก็ ก็มีคนมาบอกนะครับ
ว่า เขามาเข้าฝันเนี่ยก็เหมือนกับมาบอกว่าเรามีทายาทแล้ว

แบบครั้งแรกที่ได้ยินนี่น้ำตาแบบคลอเลยแบบปึ่ม
แบบจะร้องเลยอย่างเงี้ย คือดีใจมากฮะดีใจมาก

แต่ว่าเดี๋ยวคงจะมีงานฉลองอีกทีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเตรียมเราเตรียมงานก่อนนะครับพี่เพื่อน

แล้วก็อย่างที่เราเข้าพิธีสมรสเนี่ยนะครับ ครับ

เราเข้าเฝ้าท่านมุ้ยที่วังละโวอะครับผม อื

เพราะว่าก่อนที่ท่านจะเดินทางไปต่างประเทศครับ ท่าน เดี๋ยวลง อ๋อ อืมอ๋อ รีบไปเฝ้า

ก่อน อะไรก็คงจะจะจะรู้ในเร็ววัน

ครับผมแล้วตอนนี้เตรียมอะไรให้ลูกบ้างหรือยัง
เขาถือนะอย่าพึ่งนะต้องรอไปก่อน

แต่ว่าสมัยนี้เขาเตรียมหมดแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิ่งวุ่นวายเตรียมไปเถอะ

นะครับ จ้า ยินดีด้วย แสดงความยินดีแล้วก็อ่านข่าวให้ดีตลอดเลย แน่นอน

อำเล่น อ่าอ่าอ่าอ่า
เคครับผมไว้เดี๋ยวไงเจอกันนะครับ
ครับผมครับครับครับ โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้า
เสียงเสียงแจ่มใสใช่ไหม หนุ่ม เสียงแจ่มใสมาก
นะฮะ มดดำแบบฟันธงแต่แรก อะไรล่ะล่ะล่ะ แต่วันนะ วันนั้นชมชม หนุ่ม สอนรามชมแน่ ๆ ใช่ไหมไม่ได้
บอกชมวันนั้นมดดำก็พูดดีนะธรรมดาเขาปากเสียแต่วันนั้นก็พูดดี
เขาชม ชมสิอย่างนี้ชมชัด
ชัดแต่วันนั้นเนี่ยเราก็เก่งนะที่แบบว่า

อะยังยัง
เอามาดูเรื่องการสร้างหนังปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยถ้ำหลวงนะคะ
ตอนนี้สิทธิ์อย่างเป็นทางการเนี่ยได้ไปแล้วนะคะ
นิสันวาไรตี้รายงานว่าสตูดิโอที่ผลิตภาพยนตร์อันดับหนึ่ง

รวมถึงสมาชิกทีมหมูป่าทั้งหมด สิบสอง ชีวิต

ที่ช่วยชีวิตคนทั่วที่คนทั่วโลกนั้นจับตามอง

ทั้งคู่ก็ออกแถลงการร่วมกันว่าพวกเขาตื่นเต้นมาก

เพราะว่าเพราะว่ารายชื่อหนังที่เขาสร้างนี่แบบ
อันนี้คือระดับลงทุนเยอะหนังชิงออสการ์หมดเลยนะ
แล้วก็จะต่างกันหมดเลยนะสามเรื่องนี้ใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาจะเล่าเรื่องการทำงานน่าตื่นเต้นของเรานักดำน้ำนานาชาติ
ที่ได้มีส่วนร่วมในการทำงานในภารกิจช่วยเหลือชีวิตครั้งนี้
เจกต์นี้นะคะคือหนึ่งในสามภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของถ้ำหลวง
ที่มีการพัฒนาโครงการอยู่อย่างจริงจังขณะนี้
คนทำหนังชาวไทยเชื้อสายไอริสขอโทษค่ะ
อันนี้เป็นลูกครึ่งไทยไอริสอันนี้อีกโปรเจกต์หนึ่ง

ซึ่งคนล่าสุดเนี่ยคือคุณจอร์นเอ็มชูเนี่ย
ตอนนี้เขาจะเป็นคล้ายกับว่าคนที่ชอบทำหนังเกี่ยวกับความเป็น

เขากำลังแย่งคือทุกคนเนี่ยอยู่ที่คอยได้ลิขสิท
แต่แปลเขาว่าอีกสองเจ้าเนี่ยถ้าเขามีสิทธิ์ทำเขาก็ทำได้ถ้าเขาได้

นางไม่ต้องทำเอ็กเซนต์งานนะ The Cave The Cave

ส่วนคุณจอห์นเอ็มชูเนี่ยเขาจะเขาบอกว่าเขาประกาศว่าจะไม่ยอมให้ฮอลลีวูดนำเหตุการณ์ถ้ำหลวงไปทำ
เพราะจะทำให้หนังกลายเป็นเรื่องราวของคนต่างชาติ
นั่นไง เออ นางไม่ยอมแต่ก็อยู่ที่ว่าใครจะได้ใช่ไหม
ว่านางนอนเหมือนกับเป็นเทพไปในกึ่งใช่ไหมกึ่งเทพ
เพราะว่าแบบปักรักษาถ้ำอยู่ อยากถามอะอยากถามแล้วทำไมคนไทยไม่ทำเองอะ
ทำไมอึ้งอะทำไมเงียบอะ ให้ฝรั่งให้ฝรั่ง
นี่ไงคนไทยก็มันเป็นเรื่องของคนไทยทำไมคนไทยไม่สร้าง
เองมันให้ทำเองหรือว่าชอบทำหนังผีมากกว่า

อันนี้ไม่ไปกันง่ายอย่างนี้
ตอสปิติ นะครับสามีคุณนุ่นวรนุชขอท้าไฟ ไม่สนุกเลย

ใครชนะเดี๋ยวมาดูมีคลิปมาให้ดูด้วยนะ

นี่เป็นการเตรียมตัวหน้าของคุณ บัวขาวและคุณ ต๊อดนะครับ โอ้โห

เขาได้มีการท้ากันกับทางบัวขาวนะฮะว่า งัดข้อกัน นี่ สีนี่มันตัด

ไปดูกันใหญ่นะฮะในคลิปนี้เนี่ยนะครับ

มากนะ บัวขาวชนะ บัวขาวแพ้เหรอ จริงเหรอ No. เสียใจด้วย ดูสิเขาเสียใจ ไม่เกี่

มืออ่อนได้ไงเขาต้องชกมวยมือเขาต้องแข็งสิ

หลังจากที่ดูคลิปจบกันไปหลายรอบแล้วนะฮะ
ทุกคนเข้าไปโอ้โหสันเสริญคุณตอสกันใหญ่ว่าแข็งแรงมาก
ดูทรงเลย โอ้โหตัวอย่างกับรูปปั้นนะบัวขาว แต่แข็งแรง
แบบโครงสวยนะ เออโครงแบบเนอะ แต่จริง ๆ แล้วข้อเนี่ย ไม่เกี่ยว
เกี่ยวนะผมว่านะเออแสดงว่า
หมัดใช่ไหม มันใช้ตรงข้อและและกล้ามเนื้อแขนถึงไหล่ไม่ใช่เหรอ

ใช่ไหมอ๋อไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้
เออแต่คุณบัวขาวผมเคยเห็นเขาซ้อมนะ

ที่ต่างจังหวัดผมเคยไป คุณเจอกับตัวเลย

เขาซ้อมต่อยเนี่ยนะครับบ้านเนี่ยบ้านมันเป็นใต้ถุนสูงนะฮะ

เป็นเสาบ้านเนี่ยต้นหนานะฮะ
แล้วเขาก็เอาผ้าเนี่ยมาพัน พันบ้านเนี่ย พันเสาบ้านเนี่ยพันไว้ แล้วเขาก็ต่อย ต่อยแล้วก็เตะ อืม พันเสาบ้าน แล้วชกเหรอ
เชื่อไหมเขาต่อยทีนี้บ้านนี่สั่นอย่างนี้เลย ผมกับมดดำเนี่ยลองไปต่อยแล้วเขย่าดูนะ

เสาบ้านนะคุณไม่ใช่เสาปักไว้กับดินธรรมดา
ป้านิ่งเลยแต่ว่าพอบัวขาวต่อยปั้งโอ้โหสั่น

บ้านสั่นพี่ไม่ใช่เสาสั่นนะบ้านเนี่ยคลอนอย่างนี้เลย

ผมก็ยังงงเลยว่าเอ๊ะแบบเจออะไรเจอหมัดบัวขาวหรืออย่างอื่นบัวขาว
ไอ้บ้าเจอไอ้หมัดบัวขาวน่ากลัวมากกับหัวเราะใช่ไหม ไม่
มันซ้อมอยู่ไงก็ตอนนั้นเนี่ยไป ไปถ่ายไง ไปถ่าย
ค้างคืนกับซุปตามันโอ้โหมันเตะโครมโครม
วิ่งหนีก็จิ๊บหายไวป่วงเลยแล้วไม่ยั้งมือด้วยนะเวลาแต่งมันอะมันบ้า

ผมว่านักมวยถ้าเกิดไม่มีการฝึกฝึกฝนมาอย่างแบบนั่นจริงๆนะไปเจอบัวขาวเตะผมว่าซี่โครง แตก หักอะไรอย่างเงี้ย โอ้ โห แล้วมีเตะโชว์ต้นกล้วยหักโคมเลยน่ากลัวมากจริง จริงๆ บัวขาว เนี่ย เอาเนี่ยแต่ต้นกล้วยหักงี้แล้วโดนคนมันไม่แตกเหรอ ก็จะเหลือเหรอมันถึงได้ น็อกกันไง ไม่ พี่มันต้องฝึกมาไง อ๋อให้
ให้รับได้ให้แข็งแกร่ง ก็เหมือนนักฟุตบอลอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็จะมีการฝึกบมงฝึกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านักมวยก็ ให้แข้งแบบด้าน
จะมีการฝึกให้ร่างกายแข็งแกร่งกล้ามเนื้อรับ

ยามจะโชว์ว่าฉันแบบว่าเออไปออกกำลังกายติดนักมวย จริงๆแล้วติดเทรนเนอร์แบบอยากไปหาอะไรเงี้ย เขาก็ต้องเขาก็ต้องแต่งได้เขาก็ต้อง เขาก็ต้องแข็งแรงมันก็จะตีได้
รามบอกว่าไงนะมดดำเป็นคนยังไงนะ ปกติเป็นคน ปากจัด ดี ปากไม่ปากไม่ดี ดูมดดำดูอยู่ป่ะเนี่ย เอ้าช่วงหน้าณเดชน์เดินจตุจักร แล้วเป็นไงณเดชน์เดินตัวเมื่อวันฉัน
ยังไปเดินมาเลยเมื่อไม่กี่วันนี้ แหมอันนั้นเขา เดี๋ยวกลับมาครับ
ผมพูดถูกไหม ขอโทษค่ะเราพอดี พี่ฮะ พี่เดี๋ยวพี่ม้า พี่ม้า พี่ม้า
ฉันสะอึก ไม่พี่ไปอ้วกข้างนอกก่อน ไม่พี่อ้วกก่อนไหม เรื่องที่แกเล่า
ใช่เนี่ยนะครับเป็น พระเอกระดับ ซุป ตานะแต่ติดดินของแท้นี่นะครับ แล้วไง อุ้ยไว้หนวดไว้ เครา คนขนเยอะอะ
ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านทั่วไปสำหรับณเดชน์คูกิมิยะ
ล่าสุดนะฮะวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
พาคุณแม่แก้วไปเดินซื้อของที่จตุจักร
คืออะไรอะ นี่ลุคแบบว่าชิลๆนะครับ เขาบอกแฟนคลับก็ไปเห็นเนี่ยโอ้ยกรี๊ดกันใหญ่เลยนี่นะฮะ
ก็เดินไปนี่นี่นี่ สบายๆนะคุณณเดชน์ขนาดเขาใส่กางเกงขาสั้นเนอะ
ขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ย กดไม่ลง
ชอบหิ้วถุงหิ้วถุงรองกอง

ไม่เจอฉันไปกับเพ็ญพักฉันไปเดินเล่นกับเพ็ญพัก
คุยกันเรื่องที่บอกว่าพี่เพพาไม่เคยเสพสังวาสเลยใช่ไหมคะ

ไม่มี เอาไปดูวุ้นเส้นดีกว่า

นี้มันไม่มีหนังสือแมกกาซีนให้ถ่ายชุดวาบวิวลงแล้วเนาะ

และแน่นอนอยู่แล้วนะก็ไม่ผิดหวังเลย

แล้วที่วงกลมแดงนั้นใครเหรอ?

ใครดูดีดูดี ดูดี ใครสีชมพูอะ
ไม่เอาผู้หญิงสิผู้หญิง สีขาว
สีขาวข้างหลังเหรอ เหมือนชมพู นี่ก็พี่วุ้นเส้นไงคะ เอาคุณวุ้นเส้นเหรอ
ใส่หมวกนั้นใครอะ ผู้ชาย ชุดชุดสี

แต่ผู้ชายนั้นใคร ผู้ชายนั้นก็คือ

ประไนพรประพา

คนกลางก็เพื่อนสาวมั้ง เออนอกวงการ เป็นเพื่อนนอกวงการ แล้วคนนั้นน่ะที่กลาง
กูเองมั้ง เออชี้ไปเรื่อยอีนี่นี่ อยากให้หนุ่มโทรไปถามวุ้นเส้น คุณแม่หนูมีความถามว่า

สมมุติถ้าเกิดชุดนี้มันใส่ลงทะเลได้จริงไหมคะ?

ดิฉันเนี่ยมีชุดแบบว่าลงทะเลได้กับชุดที่เดินขอบสระ
ผมเห็นพี่ม้าถ่ายรูปในน้ำใช่ป่ะ

ไม่ใช่เล่นเรื่องนางลอยเล่นเรื่องนางจม
ไม่แล้วไงพี่ไปทำอะไรอย่างนี้

แต่มันไปลอยอยู่บนหัวมันไม่อยู่ตรงที่ปาก

ไม่ได้ขึ้นอื่นนะเดี๋ยวจะตบให้
ระหว่างที่พี่ม้าหารูปนะฮะไปดูบ้านคุณอ้ำ
ตอนนี้ขึ้นบ้านใหม่นะฮะเขาว่าเป็นนางเอกที่หน้าตาดีที่สุด

ช่วยเหลือทำบุญให้กับว่าเพื่อนร่วมโลกสี่ขามานานมากแล้ว

นอกจากมีแบบว่าเวลาว่างเมื่อไหร่จะได้เห็นภาพอ้ำพัชราภา

คราวนี้นะคะวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ย

นอกจากมีเพื่อนมาแล้วยังมี

ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้แล้วก็สังขทานถวายพระ
จัดวางไว้อย่างสวยงามและอลังการจริง
หมอช้างยืนอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคุกเข่าอยู่นั้น

เขาก็ทำโอ้ยเขาชอบเสริมสวย

แต่เชื่อไหมคุณพ่อคุณอ้ำเนี่ยเป็นเพื่อนกับพี่ชายผม
เออไหนดูรูปพี่ม้าสิ นี่นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่

ในชุดชั้นใน แล้วใครถ่ายก็ไม่อยากรู้เนี่ย

ไม่หนูอยากรู้ว่า คนถ่ายต้องเป็นฝีมือระดับด็อกเตอร์ถึงถ่ายได้
ไม่อยู่สุราช
ทะลึ่งแกนี่

พรุ่งนี้มาดูฟาร์มผมของแอนจี้กันต่อ

คิดว่า สวัสดีค่ะ เออนะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ